และเมื่อวานนี้นะคะไทยรัฐทีวีค่ะก็เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันทีวีสามัคคีครับนะคะ
ก็โดยเฉพาะ ไทยรัฐทีวีที่สามารถคว้ารองแชมป์ได้ทั้งการแข่งขันฟุตบอลและก็เชียร์ลีดเดอร์ด้วยค่ะ
ปกติคนทีวีที่คุณผู้ชมเห็นในทีวีจะลีลาการเต้นแซ่บขนาดไหนนะคะ
ต้องไปติดตามพร้อมกันกับรายงานของคุณมนุชาเจอมูลค่ะ
ก่อนจะวาดลีลาสุดเหวี่ยงด้วยเพลงสะบัด และปิดท้ายการแสดงด้วยเพลงดิจิตอลทีวีสร้างพลังใจชาวทีวีดิจิตอลให้ก้าวต่อไปอย่างมั่นคง
เชียร์ลีดเดอร์ไทยรัฐทีวีนำทีมโดย สี่ ผู้ประกาศข่าวมากความสามารถ
บุ๊กสืบสกุลพันธ์ดี นิวนาวสุภานีคชพันธ์สมโพธ
ใบตองรัชตะวันโภชนุกูลและขวัญเรือนขวัญขุนวง
ผนึกกำลังทัพคนข่าวไฟแรงที่สลัดคราบนักข่าวมาเป็นนักเต้นสุดแซ่บ
ทั้งน้ำหวานกมลวันการีพัฒน์
เหมียวชดารัตน์โภคัธนวัฒน์สองสาวข่าวเศรษฐกิจ
สุวรรณทินีศรีเคนสาวหวานจากข่าวในพระราชสำนัก
พลอยสจีฤทธิสินสามารถจากโต๊ะอาชญากรรม
หมิวมนชนกรณวัฒน์ทีมข่าวภูมิภาค และนัทชนินพยัคฆ์คง

แน่นอนทุกช่องนั้นมารวมกันอยู่ตรงนี้
เพื่อแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีและ
พลังของความแข็งแกร่งของทุกช่อง
ที่ไม่เคยท้อถอยแม้จะเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยอย่างไร
ก็ตามจากอนาล็อกเป็นดิจิทัล
และเป็นดิจิทัลที่แข็งแกร่งยิ่งยิ่งขึ้นไปใช่ไหมครับ?
กีฬาทีวีสามัคคีครับครั้งที่ สาม ไทยรัฐทีวี

มีตัวแทนสถานีโทรทัศน์กลุ่มทีวีดิจิทัล สิบแปด สถานี
เข้าร่วมงานนี้เพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีต่อกัน
ผลการประกวดชีลีดเดอร์ทีมไทยรัฐทีวีคว้ารองแชมป์
ส่วนการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคน
ทีมไทยรัฐทีวีก็คว้ารองชนะเลิศเช่นกัน
แล้วก็มาเดี๋ยวทานหมดไปเดี๋ยวก็สลบอีกรอบหนึ่ง

และการแข่งขันเชียร์ลีดเดอร์ของพวกเราคนทีวี
ก็เหมือนกับได้เติมพลังปีละหนึ่งครั้งนะคะ

ที่จะมุ่งมั่นผลิตผลงานข่าวดีๆ
มอบให้กับคุณผู้ชมให้สมกับคำที่ว่า
ไทยรัฐทีวีกีฬาดีทีวีมหาชน
มนุชาเจอมูลข่าวเทราทีวี รายงาน

แต่ว่าพิชชี่ติดหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ
ส่งพี่เขาไปร่วมเต้นร่วมสนุกกันค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งความสนุกสนานของคนทีวีค่ะ